วัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งที่ช่างแกะสลักนิยมนำมาใช้ในงานแกะสลักเครื่องจิ้มนั่นคือมะเขือ โดยมะเขือที่นำมาใช้เช่น มะเขือม่วงที่มีรูปทรงกลมยาวสีม่วง ช่างแกะสลักนิยมนำมาแกะสลักเป็นรูปทรงดอกไม้ ซึ่งสีของมะเขือ
ม่วงช่วยทำให้งานแกะสลักมีสีสันสวยงามมากขึ้น รวมถึงมะเขือชนิดอื่นเช่นมะเขือไข่เต่าก็เป็นมะเขืออีกชนิดหนึ่งที่ช่างนิยมนำมาแกะสลักเพื่อให้มีสีสันสวยงามในชุดเครื่องจิ้มซึ่งมีเนื้อที่แข็งและเหนียวจึงทำให้ตกแต่งแกะสลักเป็นดอกไม้ได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน